ที่ไปลักลอบล่าสัตว์ป่าเนี่ยออกมาจากพื้นที่แบบทุลักทุเลเลยนะคะ
ที่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
บอกว่ามีชาวกะเหลี่ยงสามรายสัญชาติไทย
ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตอนุรักษ์ป่าไซเบอร์
ซึ่งเป็นเขตห่วงห้ามและปะทะกับเจ้าหน้าที่

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่ลึกของป่าไซเบอร์
ประมาณสักสิบกิโลเมตรมีพระ
เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งก็คือผู้ชายคนเมื่อกี้นี้นะคะโดนยิงเข้าที่ขาค่ะและยังมีอีกคนนึงที่หลบหนีไปได้ ในที่เกิดเหตุพบของกลางเป็นปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกปืนลูกกรดไทยประดิษฐ์ขนาด
จุดสองสองอีกสองกระบอกค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
และแพทย์ก็ชนะสูตรร่างของผู้ตายแล้วนะคะ
ในเป๊กคนเจ็บเนี่ยเขาก็ยอมรับ
เขาบอกว่าเขากับผู้ตายแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่หนีไปเนี่ย
ชวนกันเอาปืนเข้าไปในป่า

มีชุดเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าลาดตระเวนไปเจอ
เขาตกใจก็เลยลุกวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาอาวุธปืนยิงเข้าที่ขาจนเขาบาดเจ็บ

ทีนี้คนเจ็บเนี่ย
อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตรอดมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่คนตายไม่มีโอกาสได้เล่าอะไรแล้วแล้วนี่นะคะ
แม่ของคนตายอะค่ะทำได้แค่ร้องไห้อะค่ะ
Ma. ไอ้หนึ่งแถวน่ะเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งใครเดี๋ยวอยู่ ไหนอะโม Ma. Ma.
ถ้าจากก็จากนี่ทำไมต้องยิงกันด้วย
เป็นเจ้าหน้าที่แล้วจะไม่มีจิตสำนึกหรือต้องยิงกันขนาดนี้
แม่บอกว่าจะจับก็จับทำไมต้องยิงกันด้วยมันเกินกว่าเหตุไปไหม
เรื่องนี้หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่หลายครั้ง
ซึ่งครั้งนี้สายข่าวก็รายงานว่าจะมีคนลักลอบไปล่าสัตว์ป่า
จัดเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจเข้าไปลาดตระเวนจนกระทั่งสิบโมงเช้าวันที่สิบสี่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัดเป็นลักษณะการยิงแบบเว้นช่วงนะคะ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบจังหวะเดินเข้าไปเนี่ยได้ยินคนคุยกัน
แต่ไม่ใช่ภาษาไทยเจ้าหน้าที่ก็ค่อยค่อยขยับเข้าไป
ใกล้กับจุดให้ได้มากที่สุดแสดงตัวเพื่อเข้าจับกลุ่ม
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า กลุ่มผู้บาดเจ็บอะ
ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยหลบเข้าที่กำบัง
แล้วยิงตอบโต้พอเสียงปืนสงบก็เลยเข้าเคลียร์พื้นที่
ก็อย่างที่บอกว่าเจ็บหนึ่งตายหนึ่งแล้วก็มีของกลางเป็นซากสัตว์สามกระสอบปุ๋ย
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะ
อืมอ่าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องตามคนที่หนีไปให้ได้

ว่าสรุปแล้วเนี่ยยิงจริงยิงไม่จริงอะไรยังไงแบบไหน
ฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็ยอมให้จับแต่โดยดีแล้ว
ไม่ได้ยิงต่อต้านอะไรเลยทำไมถึงต้องมายิงกัน
แต่ฝั่งเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
ยิงสู้กับเจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงตอบโต้นะคะ